ลูกใหม่มาแรงทีเดียวคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนั้นเธอมีซิงเกิลคุณผู้ชมค่ะ
ที่มีชื่อว่าหมาห่วงก้างคุณผู้ชม
แค่ได้ยินชื่อเพลงก็ทำเอาหลายคนสะดุ้งกันแล้วนะคะ
โดยนักร้องสาวเผยว่าเพลงนี้ค่ะกลั่นออกมาจากประสบการณ์ตรงของตัวเองเลยนะ
ซึ่งพูดถึงหนุ่มคนรักเก่าที่เลิกลากันไปแล้วนะคะ
เอ๊ะนะหมายถึงใครพิเศษหรือเปล่ายังไงนะ

แต่ก็ยังมีการกระทำและคำพูดที่ไม่ยอมปล่อยให้เธอไปไหนด้วย
และยืนยันค่ะว่าไม่ได้ตั้งใจจะแต่งเพลงประชดหรือว่ากระแทกอดีตคู่จิ้นอย่างเบิ้ลปทุมราชนะ

อันนี้ก็ไม่อยากไปพาดพิงถึงใครนะคะก็อยากให้ติดตามผลงานเพลงมากกว่าจะเป็นใครหรืออะไรไงนะ
สุดท้ายแล้วก็เป็นอดีตมาแล้วก็คุยกันเวลาแบบเจอกันที่งานอะไรอย่างนี้ค่ะก็คุยปกติ
ก็ฝากซิงเกิลหมาของกลางนะคะไปในอ้อมกล้องใจของทุกคนด้วยก็แหละ